เอาล่ะต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับเรายังมีเรื่องราวให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันต่อนะ

เป็นเรื่องราวของที่บอกว่านายกรัฐมนตรีออกมาพูดนะครับครับ

บอกว่าเป็นที่น่าพอใจ
เพราะว่าได้ ยี่สิบห้า ล้านตันเทียบเคียงกับปีที่แล้วนะครับ
นี่แหละครับก็เลยมีการปรับรูปแบบจำนำยุ้งฉางใหม่
เพื่อให้การกำกับดูแลข้าวมีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ
นายบุญยฤทธิ์กรยานมิตรอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์
ก็ได้เปิดเผยภายหลังการประชุมคณะกรรมการนโยบาย
และการบริหารจัดการข้าวหรือว่านบข.
ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานครับ
จึงจะสามารถเข้าร่วมโครงการได้

สากรการเกษตรไปเช่าของเอกชน
ทำให้การกำกับดูแลลำบาก
นอกจากนี้นะครับก็ได้ดูผลกระทบของเกษตรกร
ที่ได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติ
และผลกระทบจากการผันน้ำ
เพื่อให้เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ
มีความพึงพอใจและได้รับการเยียวยาที่เหมาะสมด้วยนะครับ
สำหรับสถานการณ์ปลูกข้าวนาปี
ซึ่งข้อมูลล่าสุดณวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม
เกษตรกรได้มีการปลูกข้าวนาปีไปแล้ว สี่สิบแปด ล้านไร่
จากทั้งหมดที่คณะกรรมการปลูกข้าวครบวงจร
เป้าหมายไว้ห้าสิบแปดล้านไร่
ถือว่าสอดคล้องกับแผนที่กำหนดไว้นะครับ
ซึ่งผลผลิตรอบแรกคาดการณ์ว่าจะใกล้เคียง
กับปีที่ผ่านมา ยี่สิบห้า ล้านตัน
ย้ำนะครับ ยี่สิบห้า ล้านตันข้าวเปลือกนะครับ
ส่วนข้าวรอบสองตั้งเป้าหมายปลูกไว้ที่ สิบสองจุดหนึ่ง ล้านไร่นะครับ
โดยจะเริ่มในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม

รวมทั้งปีน่าจะข้าวเปลือกอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม ล้านตันข้าวเปลือก
ซึ่งถือว่าเหมาะสมกับปริมาณส่งออก
และการอุปโภคภายในประเทศ
ก็เชื่อว่าจะทำให้ราคาข้าวมีเสถียรภาพ
โดยนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้ไปตรวจสอบหน่อยว่า
ผลผลิตที่แท้จริงจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ
แล้วก็ให้รายงานผลต่อที่ประชุมภายในเดือนกันยายนนี้นะครับ
ส่วนเรื่องของสถิติการส่งออกข้าว
เขาบอกว่าไทยเป็นผู้ส่งออกข้าวอันดับสองรองจากอินเดีย
แล้วก็ต่อจากเราก็คือเวียดนาม
อันดับหนึ่งอินเดียอันดับสองไทยอันดับสามเวียดนามนั่นเองนะครับ
แล้วก็อันดับสี่ก็เป็นปากีสถาน
เรายังอยู่ในอันดับต้นอยู่นะครับ